พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันศาสตร์จีนแล้วนะครับ
แต่ว่าบรรยากาศในวันจ่ายวันนี้

รวมทั้งเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่นะครับ

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

ราคาขยับขึ้นกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท

ส้มกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท

หมูเป็ดไก่ก็ต่างขยับราคาขึ้นเช่นกัน

คนไทยเชื้อสายจีนที่สุรินกล่าวว่า

ซึ่งจำเป็นจะต้องซื้อไปไหว้บรรพบุรุษ

ทำให้ต้องเตรียมเงินใช้จ่ายหลายพันบาท
ขณะที่นางสมเจตสินตะกูแม่ค้า
ขายผลไม้ตลาดสดเทศบาลเมืองซูริน

รับมาตระก้าละ หนึ่งพัน บาท

นำมาขายต่อในราคาหวีละ สองร้อย บาท
แต่ก็ยังคงมีลูกค้าเข้ามาซื้อ

เศรษฐกิจที่ตกต่ำครับ